เอาล่ะมาดูเหตุการณ์ในบ้านเราบ้างนะคะที่จังหวัดแพร่เนี่ย
มีเหตุคนพยายามฆ่าตัวตายยกครัวคือซดสารพิษเข้าไปทั้งพ่อแม่ลูกเลยค่ะ
แล้วปรากฏว่ายังโชคดีที่ชาวบ้านเขามาเห็นเหตุการณ์แล้วเขาก็นำตัวส่งโรงพยาบาลล้างท้องได้ทัน
ทำให้อาการปลอดภัยนะคะตำรวจภูธรเมืองแพร่ได้รับแจ้งเหตุมีคนดื่มสารพิษ
พยายามจะฆ่าตัวตายยกครัวพ่อแม่ลูกเลยค่ะ
ก็เลยประสานทีมกู้ชีพโรงพยาบาลแพร่และกู้ภัยเดินทางไปยังที่เกิดเหตุ
ที่บ้านหลังหนึ่งนะคะอยู่ในพื้นที่ตำบลกาญจนาอำเภอเมืองจังหวัดแพร่
พบชาวบ้านมามุงดูกันหน้าบ้านจำนวนมากเลยค่ะทั้งทีมกู้ภัยแล้วก็กู้ชีพ
เข้าไปช่วยประถมพยาบาลนายประชันจิตใจอายุห้าสิบห้าปี
นางสมจิตภรรยาอายุห้าสิบเอ็ดปีและลูกสาวคือนางสาวนิธิดาอายุยี่สิบเอ็ดปี
สภาพคือนอนหมดสติน้ำลายฟูมปากกันแล้วนะคะ
ไม่นานค่ะหลังจากประถมพยาบาลลูกสาวเนี่ยอาการดีขึ้น
เจ้าหน้าที่ก็รีบนำตัวทั้งสามคนส่งโรงพยาบาลเพื่อให้แพทย์ล้างท้องช่วยชีวิตนะคะ
ซึ่งล่าสุดมีรายงานว่าอาการปลอดภัยทั้งสามคนแล้ว จากการไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พบในห้องนอนเนี่ยมีขวดน้ำดื่มมีสารกำจัดศัตรูพืช
และในห้องน้ำยังมีเชือกไนล่อนด้วยก็คาดว่าน่าจะเตรียมการจะใช้แขวนคอตัวเองค่ะ
นอกจากนี้ยังพบจดหมายเขียนด้วยลายมือสองแผ่นใจความบางช่วงบางตอนว่า
ลาก่อนลูกรักลูกมากจากพ่อชันแม่จิตและน้องเก๋
ขอขอบใจที่ช่วยพ่อกับแม่มาตลอดพ่อกับแม่จะคอยปกปักรักษา
และอยู่ใกล้ใกล้ลูกรักตลอดไปนะคะ ทางด้านนายถาวรวิเชียรรัตนกันทา
ซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่หกเล่าว่ามีญาติของผู้บาดเจ็บเนี่ยมาหา
ขอให้ไปตรวจสอบที่บ้านของผู้บาดเจ็บหน่อยเพราะเห็นประตูเนี่ยปิดไว้
เกรงว่าจะมีอันตราย เมื่อไปถึงก็พยายามตะโกนเรียก
ไม่มีเสียงตอบรับค่ะก็เลยพยายามงัดประตูเข้าไป
ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกับที่นายชันพยายามคลานมาเปิดประตู
ก่อนที่จะฟุบไปที่พื้นบ้านนะคะเมื่อเข้าไปก็พบว่ามีคนนอนหมดสติอยู่เนี่ย
ก็รวมสามคนเลยค่ะน้ำลายฟูมปากแล้ว
ก็รีบโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ให้รีบมาช่วยเหลือนะคะ จากการสอบสวนพบว่าสาเหตุการพยายามฆ่าตัวตายยกครัวครั้งนี้
น่าจะมาจากเรื่องเงินซึ่งครอบครัวนี้เนี่ยไปกู้เงินนอกระบบมา
ทำให้มีในทุนมาตามเก็บเงินแล้วก็เคยมีเรื่องกันมาแล้ว
ก่อนหน้านี้ครอบครัวนี้ย้ายหนีไปอยู่ต่างจังหวัดมาช่วงนึงแล้วนะคะ
จะเดินทางกลับมาที่บ้านเมื่อวานนี้เนี่ยแหละ
แล้วก็ก่อเหตุดังกล่าวขึ้นเลยเพราะดีที่ทั้งญาติและชาวบ้าน
สามารถเข้ามาช่วยเหลือไว้ได้ทันนะคะ